เกิดคลื่นทะเลที่อ่าวไทยสูงกว่า สี่ เมตรนะครับ
และเมื่อวานซัดเรือประมงพื้นบ้าน

ทำให้ชาวประมงหลายสิบคนคุณ

และเป็นจังหวะหนึ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามจะช่วย

ว่าคลื่นมันแรงขนาดไหนนะครับ

เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามไปช่วยนะ
ชาวประมงที่ลอยคออยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นเรือคายักษ์ของทีมกู้ภัยนะฮะ
แต่สุดท้ายเรือขยักก็ถูกคลื่นทะเลซัดเหมือนกันนะครับ

แต่โชคดีที่ตอนนั้นมีเรือขยักพายไปช่วยอีกสองลำ
อีกลำจึงเข้าไปช่วยชาวประมงที่ลอยคออยู่กลางทะเล
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เรือขยักล่มได้เช่นเดียวกันนะครับ
สามารถกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางเสียงดีใจของญาติญาติ
ในอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

เมื่อวานมันเกิดเหตุคลื่นทะเลอ่าวไทยที่สูงกว่าสี่เมตรนะคุณนะ
ซัดชายฝั่งหลายพื้นที่หลายอำเภอนะฮะ
ทั้งอำเภอศรีชนอำเภอท่าสาราอำเภอหัวไซ

พื้นที่ของแหลมตะลุมพุกเนี่ยคุณ
มีคลื่นทะเลซัดจนเรือประมงพื้นบ้าน

มีชาวประมงหลายสิบคนต้องลอยคออยู่กลางทะเลนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ระดมทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่ามีทั้งผู้บาดเจ็บ
และมีทั้งผู้เสียชีวิตนะครับ
มีชาวประมงประสบเหตุเรือล่มกลางทะเล
พยายามลอยตัวและถูกคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาล
เนื่องจากอยู่ในสภาพอ่อนแรง
จากการลอยคอโต้คลื่นกว่าหนึ่งชั่วโมง

คลื่นสูงมากนะฮะ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะให้คุณผู้ชมไปดู
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ขึ้นฮอขึ้นฮอในการที่จะโรยเชือกลงไป
ในการที่จะช่วยเหลือ ชาวประมงที่ลอยคออยู่
นี่คุณดูจังหวะนี้ นี่ฮะจังหวะนี้นะครับ โอ้โหนี่
ก็เป็นจังหวะที่ทหารอากาศกองบินเจ็ด
เฮลิคอปเตอร์ออกค้นหาชาวประมงที่เรือล่ม
กระทั่งพบชาวประมงหกคนลอยคอเกาะถังน้ำนะคุณ
เกาะถังแก๊สรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
แล้วก็สามารถที่จะนี่ดึงตัวขึ้นมาได้ อย่างปลอดภัยคุณ
ช่วยมาได้ทั้งหมดหกคนนะครับ
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในการตรวจสอบนี่เจ้าหน้าที่แล้วก็นี่ในส่วนของจังหวัดนะ

ช่วงแปดโมงเช้านะฮะเจ้าหน้าที่ได้ออกช่วยเหลือลูกเรือประมงอีกครั้งนะครับ
ก็สามารถช่วยเหลือลูกเรือประมงที่ลอยคออยู่กลางทะเล
ในพื้นที่อำเภอปากพนังได้อีกสามรายนะครับ

มีทั้งคนที่สามารถช่วยมาได้และมีทั้งคนที่เสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่วันนี้พบศพอีกหนึ่งศพแล้วนะฮะ
ก็คือนายกูหมาดไซบุรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ก่อนหน้านั้นศูนย์หายจากเรืออวนลอยล่ม

หลังจากผู้ที่มาด้วยกันอีกสามคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยจนรอดชีวิตมาได้สามคน
แต่ปรากฏว่านายกุมาตรเจ้าหน้าที่ไม่สามารถช่วยได้นะครับ
เพราะว่าจมทะเลไปก่อน
จำนวนนี้ที่ช่วยมาได้เป็นลูกชายของผู้ตายวัยสิบสามปี

สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันฮะ
อย่างที่บอกไปว่าคลื่นลมพัดรุนแรงในพื้นที่อ่าวไทย
โดยเฉพาะอ่าวนครศรีธรรมราชนะครับ
เข้าหาฝั่งในพื้นที่ห้าอำเภอนะฮะ
ทำให้มีเรือประมงขนาดเล็กล่มจำนวนมากนะครับ
เราแยกพื้นที่หน่อยนะฮะโดยที่อำเภอปากพนังเนี่ย
มีเรือออกจากฝั่ง สี่สิบแปด ลำครับล่ม สิบ ลำ
ลูกเรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะฮะช่วยได้ทั้งหมดนะฮะ
บาดเจ็บสองคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งรายชื่อของผู้เสียชีวิตในพื้นที่ของปากพนัง
ก็คือนายอนุสรมณีวงศ์นะฮะอายุ สามสิบ ปีนะครับ
ส่วนที่อำเภอท่าสารามีเรือออกจากฝั่งสามลำ
ลูกเรือหรือว่าชาวประมงห้าคนนะฮะขึ้นฝั่งได้ทั้งหมดนะครับ
ส่วนที่อำเภอหัวไซนะฮะมีเรือออกจากฝั่งหนึ่งลำนะครับ
ลูกเรือสามคนอันนี้ก็ช่วยได้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ
ส่วนที่อำเภอเมืองมีเรือออกจากฝั่งแปดลำ
ลูกเรือ สิบหก คนบาดเจ็บ หนึ่ง คน และอย่างที่รายงานไปนะฮะ
มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนก็คือนายกูมาตรไซบุรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ส่วนที่อำเภอศรีชนนะฮะก็มีเรือออกจากฝั่งหนึ่งลำ
ลูกเรือสี่คนช่วยแล้วสามคนเสียชีวิตหนึ่งคน
ขออภัยเสียชีวิตที่อำเภอศรีชนก็คือนายกุมาตรไซบุรีนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องมีการพยายามที่จะตรวจสอบแล้วก็ชันสูตรร่างของผู้เสียชีวิตก่อน นะครับ ค่ะ
ตอนนี้มีสามนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือขึ้นมาได้จำนวนมากแล้วเหมือนกันนะครับ